วันนี้อีก สาม ทัศนะจากกุนซือชื่อดังนะครับ
ว่าความเห็นของเขาว่าฟุตซอลไทย

ในเวลานี้คงจะกล่าวได้แล้วว่า

ไปยิ่งใหญ่ในวงการกีฬาระดับโลก

ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อกับอีกสามอรหันต์
แต่ละคนจะมีมุมมองอย่างไรบ้าง

บุคลิกผมนั้นค่อนข้างจริงจังนะครับ
มีการเรียนรู้ในเรื่องของของพัฒนาการฟุตซอล
ซึ่งนำมาฝึกซ้อมให้เด็กให้มีความทันสมัยขึ้น
แล้วก็ให้ให้ทันต่อเกมการแข่งขันในสมัยใหม่
ไตล์ผมนะจะมี การฝึกซ้อมที่หลากหลาย
ผมก็ได้จบทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
ตรงนี้มันจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมได้วิเคราะห์
รู้ว่านักกีฬาเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยต้องการพื้นฐานในการเคลื่อนที่อย่างไร

แต่ความยิ่งใหญ่เรามีของเราเนี่ยมีศักยภาพที่สมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างฟุตซอลไทยครับ
ทำให้เรายิ่งใหญ่ได้จะไปชิงแชมป์โลกได้
ผมว่าความเจ๋งมันอยู่ที่ที่ตรงนั้นครับ
คือกีฬาฟุตซอลเนี่ยมันมัน ทุกวินาที
ซึ่งมันตื่นเต้นมันเป็นกีฬาที่ entertain
แล้วก็มีความเล้าใจอยู่ตลอด สี่สิบ นาที
ทุกคนทำทำงานกันเต็มที่
เห็นน้องทุ่มเทแล้วมันน่าประทับใจ
นักกีฬาเรามีศักยภาพนะครับ
ในระดับเอเชียในระดับโลกเนี่ยเทคนิคดี

มันไปสามารถต่อยอดและทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้

ผมว่าคนไทยยังตื่นตัวกับกีฬาฟุตซอลน้อย
ประเทศไทยนั้นเป็นตัวแทนไปถึงระดับโลก

ที่ที่จะต้องมีการประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนทราบว่ากีฬาฟุตซอลว่าไปถึงไหน

ห้าครั้งบ่งชี้ถึงความเสมอต้นเสมอปลายของฟุตซอล
ฟุตซอลเราไม่ไม่เป็นรอง
จุดนี้ผมว่าเด็กเรากำลังก้าวก้าวไปในทางที่ถูกครับ
เป้าหมายสูงสุดของผมคือการเป็นโค้ช ที่ดีนะครับ
แล้วก็พัฒนาเด็กไปสู่ทีมชาติให้มากที่สุด
ผมว่ากีฬาประเภทนี้สามารถพัฒนาได้ต่อ
ถ้าได้รับการส่งเสริมที่ถูกต้องที่ดี

จะได้รับการยอมรับจากทั่วโลก
แต่หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนในประเทศ
ก็คงพูดคำว่าสำเร็จได้ไม่เต็มปาก
เราก็ได้แต่หวังว่ากีฬาชนิดนี้
จะได้รับแรงผลักดันจากภาครัฐ สมาคม และสื่อต่างๆ

ที่ได้รับความสนใจจากคนไทยทั่วประเทศในไม่ช้าครับ